เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการทำธุรกิจ
ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะครับ

ไปจนถึงแพคเกจจิ้งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
โยเกิร์ตจากแบรนด์ไบโคเกิร์ตต่างจากโยเกิร์ตทั่วไป
เพราะมีส่วนผสมหลักเป็นเนื้อมะพร้าวน้ำหอมแก่
ซึ่งปกติแล้วชาวสวนมักจะทิ้ง
เพราะเนื้อหนาเกินไปไม่สามารถขายได้
คุณวิพาดากฤษลันเจ้าของแบรนด์เล่าว่า
ที่มาของไบโคเกิร์ตเกิดจากตอนไปเที่ยวชมสวนมะพร้าวอินซี

แล้วเห็นกองขยะจากมะพร้าวน้ำหอมแก่
จึงเกิดไอเดียว่ามะพร้าวเหล่านี้
สามารถนำมาผลิตเป็นโยเกิร์ตเพื่อสุขภาพได้
จุดเด่นของไบโคเกิร์ตคืออุดมไปด้วยโปรไบโอติก หก สายพันธุ์ ที่สำคัญการรับซื้อมะพร้าวแก่จากชาวสวนทำให้ลดขยะ ลดการปล่อยก๊าซมีเทนได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อปี อาจจะเห็นเป็นตัวเลขน้อย แต่ถ้าเราเริ่มแล้วเนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้สวนอื่นๆเนี่ย
ได้ลองหันมามองแล้วก็ช่วยกันลดนะคะ
คือหลายส่วนช่วยกันผู้บริโภคช่วยกัน
เราก็จะเห็นว่ามันสามารถรวมให้จำนวนมีเทน
ที่เกิดแก๊สเรือนกระจกลดลงได้จริงนะคะ

จากดอกเกลือผสมกับกลิ่นของสมุนไพร
โดยผลิตภัณฑ์จะมีทั้งเกลือสปาสมุนไพร

และสังเกตว่าแพ็คเก็ตจากแบรนด์นี้
ใช้ขวดแก้วเป็นหลักแทนการใช้พลาสติก
ผลตอบรับของลูกค้าที่ผ่านมา

เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสำคัญ
กับการใช้สินค้าที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งตอน
แล้วก็ยังมีเทรนด์เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเข้ามาด้วย
ปัจจุบันผู้บริโภคให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมกันมากขึ้น
และสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม

ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวีรายงาน